สวัสดีครับมาเกาะติดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับหลังจากที่วันนี้ครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีฝนตกลงมาบางจุดบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่อยู่แถบตะวันออกของกรุงเทพมหานครนะครับหลายคนที่ยังไม่ได้เจอฝนยังคงบ่นกันนะครับโอ้โหทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้นอกจากในกรุงเทพแล้วนะครับในวันนี้เองเนี่ยนะครับ
อีสานครับมีสายฝนโปรยปลายลงมาแต่ว่าบางจุดก็เจอทั้งลมทั้งฝนครับสร้างความเสียหายเยอะเหมือนกัน

สังเกตว่าจุดที่ยังคงต้องเจอกับอากาศร้อนเนี่ยนะครับ
ไล่ยาวตั้งแต่เชียงใหม่ลงมาจนถึงกรุงเทพนะครับ
ภาคอีสานยังคงร้อนลูกอุอยู่นะครับ

ความรู้สึกร้อนก็คือความชื้นที่เข้ามามีบทบาทพลังงานก้อนเมฆที่เข้ามามีบทบาทนะครับ

คงกระจายตัวหลายจุดโดยเฉพาะตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง

สังเกตว่าความชื้นเข้ามามีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับ
ทำให้เรารู้สึกร้อนถึงสี่สิบองศาเซลเซียต

มีอากาศร้อนอบอ้าวมากขึ้นไปด้วย

มาครั้งนี้อาจจะไม่เป็นฝนที่ตกมาและทำให้อากาศเย็น
เพราะว่าไม่ได้เป็นฝนที่เกิดจากลมหนาวที่แผ่มาครับ
เป็นผลพวงจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่เห็นอยู่ในภาพ
ว่าเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
มีการดูดเอาความชื้นเข้ามาจากทะเลเข้าไปในบริเวณดังกล่าว
ก็คาดกันว่าจะมีผลต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเราไปจนถึงประมาณวันที่ยี่สิบกว่า
แล้วก็จะมีการวกทิศทางกลับไป
ซึ่งน่าจับตานะครับก็จะทำให้เราเข้าสู่ฤดูฝนกัน
ทีนี้มาดูกันหน่อยครับการคาดการณ์ฝน
หลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
ก็จะพบว่าฝนเนี่ยนะครับก็จะค่อยหายไปหายไปนะครับ
แล้วก็กลับมาตกอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบนะครับ
ทีนี้มาดูการคาดการณ์รายชั่วโมงนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็จะพบว่ากลุ่มฝนนั้นมีการกระจายตัวตั้งแต่ช่วงสายนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
ภาคเหนือตอนล่างนะครับรวมไปถึงอีสานตอนบน
หลังจากนั้นช่วงเที่ยงครับก็จะไปกระจายตัวต่อในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
แล้วก็ค่อยเขยิบลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างอีกครั้งหนึ่ง

พรุ่งนี้กรุงเทพมหานครอาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
เพราะว่าอาจจะมีฝนตกหนักแล้วก็กระจายตัวเยอะกว่าในวันนี้นะครับ
นี่คือสิ่งที่มาเตือนกันในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ